มีคนดวงดีดวงเฮงเขาไปแก้บนกับสารตายาย
หลังจากถูกรางวัลจากการจุดทูปเสี่ยงทาย
คุณคะค่ะดิฉันจำได้ว่าเราเล่าที่นี่ไป
แล้วคุณจำได้ไหมว่าเลขทูปเสียงทายมันคืออะไร

ดิฉันก็จำไม่ได้ค่ะแต่มีคนถูกค่ะ
ไปดูดีกว่าค่ะไปที่สารตายายวัดป่าประดู่นะคะ
อยู่บ้านหนองกุลาหมู่สิบสามตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรี มีชาวบ้านโชคดีอีกแล้ว นำของมาถวายเส้นไหว้ตายาย ครับ
มีทั้งขนมจีนน้ำยาขนมผลไม้แล้วของเส้นไหว้อีกเยอะแยะเลย
จากว่าเขาถูกรางวัลจากทูปเสี่ยงทาย
ทำให้โอ้โหบรรยากาศที่นั่นคึกคักเลย
ชาวบ้านที่เขาได้โชคจากสารตายายเนี่ย
เขาเดินทางมาแก้บนกันนำของเส้นไหว้กัน

เพราะว่าเขาบอกว่าสารตายายที่นี่ให้โชคในงวดที่ผ่านมา
จนเป็นข่าวดังมากพูดต่อกันปากต่อปาก
ออกรายการตลอดข่าวออกรายการนู้นรายการนี้
คนรู้จักกันหมดก็เลยไปที่นี่กันเยอะแยะ
ซึ่งทางวัดเนี่ยเขามีการย้ายเรือตะเคียนเก่าแก่นับร้อยปี
มาประดิษฐานอยู่คู่กับตรงสารตายายตรงนี้ด้วย
นี่แบบนี้เพื่อที่ว่าคนที่มาปุ๊บ
จะได้มาแค่จุดเดียว one stop service เลย
มาหาตายายแล้วมาไหว้แม่ตะเคียนต่อด้วย
คุณหมวยเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาคร
บอกว่าตัวเองเนี่ยเห็นข่าวในทีวีค่ะ
ดูรายการตลอดข่าวมาแล้วก็เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ของสารตายายที่นี่นี่นี่
หมวยนี่นะคะเธอเดินทางมาเพื่อที่จะมา
ตั้งใจมาไหว้ปู่ย่าเลย
แล้วก็ชวนเพื่อนมาหลายคนมาจุดทูปเสียงทายตรงนี้
ซึ่งนำตัวเลขไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
และปรากฏว่าถูกรางวัล
เขาก็เลยนำขนมจีนน้ำยาขนมผลไม้ของเส้นไหว้อีกหลายอย่าง
เอามาถวายให้ศาลที่นี่เลย
ก่อนกลับเขาทำการจุดทูปเสียงทาย
เพื่อ ขออีกสักครั้งให้สมหวังดั่งใจจะได้ไหมจ๊ะ
และก็ยังมีชาวบ้านท่านอื่นที่เดินทางมาเพื่อแก้บน
มาขอโชคขอลาบที่สารตายายแห่งนี้กันตลอด
ต่อเนื่องทั้งวันเลยจ้ะ
โอ้โหที่นี่นะบอกเลยว่าต้องไป
เพราะว่าคุณชนะเขาสัญญาเอาไว้แล้ว
แอบบอกดิฉันว่าถ้าเขาโชคดีนะ
เขาจะเอาขนมจีนไปถวายแก้บนกับสารตายาย

ขนมจีนล้วนขนมจีนเพียวเพราะ

ค่ะ ก็เลยถวายแต่ขนมจีนอย่างเดียวเท่านั้น

น้ำพริกก็ไม่เหลือค่ะ

เห็นว่าไปกินขนมจีนนี่ที่นครศรี

ขอน้ำยาเข้ามาเพียบ

โอ้โห คุณเป็นงูเหรอคะ งูเห่าเหรอคะจะพ่น น่ากลัวเออ พิษคุณนี่อุ้ย